คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ
ผู้ชายอายุสักประมาณ สี่สิบเก้า ปี หายตัวไปตั้งแต่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา สิบแปด
สามวันแล้วใช่ค่ะตอนนี้ก็ยังคงไร้วี่แววนะคะ
ทีนี้ญาติเองก็เป็นห่วงทำยังไงล่ะ
จากเจ้าหน้าที่เองจะปูพรมค้นหาอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะ
อีกวิธีหนึ่ง ญาติต้องพึ่งศัยศาสตร์แล้วค่ะ
พึ่งศัยศาสตร์นะคะแล้วก็มีการประทับองค์ลงกันด้วยนะคะ
ร่างทรงบอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าผู้ที่หายไปเนี่ย
ไปลบหลู่เจ้าปู่ในพื้นที่ก็เลยทำให้ท่านไม่พอใจนะคะ
แล้วญาติก็ถามต่อว่าคนที่หายไปยังมีชีวิตอยู่ไหม
บอกว่ายังมีชีวิตอยู่เดี๋ยวจะถูกปล่อยตัวออกมา
แต่เอาล่ะมาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะ
เป็นชาวบ้านปลาเขาตำบลปลาเขาอำเภอเมืองอำนาจเจริญ
ได้ไปช่วยกันค่ะปูพรมค้นหาตามสถานที่ต่าง
เพื่อไปหาตัวคนนี้แหละค่ะคุณผู้ชมวงกลมสีฟ้าเนี่ยนะ
นายระพินแสนเลิงอายุ สี่สิบเก้า ปี หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
หายไปแบบปริศนาสามวันแล้วนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าของสิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมา
หลังจากที่นายระพินเดินทางออกจากบ้านเพื่อนำเครื่องสูบน้ำ
ไปทำการสูบน้ำเข้าพื้นที่นาหลังจากนั้นนายระพินก็หายตัวไปอย่างไร้วี่แวว
เจอเพียงรถจักรยานยนต์ของนายระพินจอดไว้ข้างทาง
อย่างไรก็ตามนะคะหลังการค้นหาก็ไปพบอีกหนึ่งอย่าง
จากรถมอเตอร์ไซคันนี้ไปพบหมวกไอ้โม่งของนายระพิน
ขณะที่ใส่ออกจากบ้านตกอยู่ใกล้กับลำห้วยหาย
ห่างจากจุดที่ศูนย์หายประมาณสักเจ็ดร้อยเมตร
คือเจ้าหน้าที่เองชาวบ้านเองเขาก็ปูพรมค้นหาอย่างต่อเนื่อง
ไม่ได้มีการลดละความพยายามแต่ว่านี่ค่ะคุณผู้ชม
อีกมุมหนึ่งเมื่อวานนี้ญาติของผู้สูญหายได้มีการเชิญร่างทรง
จากจังหวัดมหาสารคามมาที่อำนาจเจริญซึ่งเป็นพระอาจารย์
ที่เคยเป็นพระอาจารย์ของนายระพินตอนนั้นที่ไปบวช
มาช่วยทำพิธีค้นหาโดยในขณะที่มีการทำพิธีเนี่ย
ปรากฏว่าได้มีร่างทรงมาประทับแล้วก็บอกญาติญาติบอกว่า
นายระพินไปล่วงเกินเจ้าปู่ซึ่งดูแลปกป้องสถานที่แห่งนี้
ทำให้เจ้าปู่ไม่พอใจทีนี้ญาติถามต่อ
สิ่งที่อยากถามมากที่สุดคือหนึ่งระพินยังมีชีวิตอยู่หรือไม่
ร่างทรงตอบว่ามีชีวิตอยู่สองถามว่าจะปล่อยออกมาหรือยัง
บอกว่าเจ้าปู่ยังไม่ปล่อยเพราะฉะนั้นต้องรอนะคะที่สุดแล้ว
ก็เลยนำเครื่องสำหรับอาหารคาหวานไปวางไว้ที่ลานโล่งแจ้ง
แล้วก็ทำพิธีขอขมาแบบนี้นะคะหวังหวังว่าเจ้าปู่เนี่ยอาจจะพอใจ
และสุดท้ายจะยอมปล่อยตัวนายระพินกลับคืนมาอย่างปลอดภัยนะคะ
เราไปถามพูดคุยกับอีกหนึ่งท่านก็คือนางสมภารแสนเลิงอายุ สี่สิบสอง ปี
เป็นภรรยาของนายระพินเป็นผู้สูญหายบอกว่าหลังจากที่สามีหายตัวไป
ตัวเองก็พยายามที่จะออกค้นหานะ ไปสอบถามผู้ชายที่กำลังนั่งตกปลา
อยู่ใกล้กับจุดที่ไปพบรถจักรยานยนต์ของสามีทราบแบบนี้บอกว่า
หลังจากที่มอเตอร์ไซค์ของสามีวิ่งผ่านไป คนที่ตกปลาเล่าว่า
สักพักได้ยินเสียงดังคล้ายกับเหมือนกับว่ามีคนทะเลาะกัน
จับใจความได้สั้นคร่าวว่า มึงจะยอมไปกับกูไหม อืม
และได้ยินเสียงอีกเสียงตอบว่ากูไม่ไปหลังจากนั้นเสียงก็เงียบหายไปเลย
อันนี้เป็นเบาะแสของชายที่ไปนั่งตกปลาใกล้กับจุดที่พบรถมอเตอร์ไซค์ของผู้สูญหายนะคะ
ทีนี้ภรรยาของผู้สูญหายเล่าต่อบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังคงมีความหวังนะคะ
ลึกแล้วก็ยังคงหวังอยู่ว่าสามีจะกลับมาอย่างปลอดภัย
เอาล่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะชาวอำนาจเจริญในพื้นที่ตะบนปลาขาวนะคะ
ถ้าเกิดว่าพบเห็นนายระพินเมื่อสักครู่เราขึ้นรูปให้เห็นแบบชัดเจนแล้ว
ก็สามารถโทรมาแจ้งเบาะแสได้ที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ
เราขึ้นให้หน้าจอแบบนี้ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ
เพราะว่าภรรยาเองครอบครัวเองญาติเองก็ยังมีความหวังว่า
เจ้าปู่เนี่ยจะปล่อยนายระพินผู้สูญหายกลับมาอย่างปลอดภัยนะคะ

แต่อย่างไรก็ตามก็เป็นหน้าที่ของตำรวจอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ